ถึงแม้ว่าไทยจะหลุดจากเทียร์สามในรายงานการค้ามนุษย์ของสหรัฐแล้วนะครับ
อาจจะส่งผลกระทบต่อการส่งออกสินค้าทะเลในอนาคต
ที่ผ่านมารัฐบาลไทยก็ได้เร่งหามาตรการในการแก้ปัญหา
โดยหนึ่งในนั้นก็คือการส่งผู้สังเกตการณ์ขึ้นไปตรวจสอบเรือประมงนอกน่านน้ำ
หน้าที่ของพวกเขาจะมีความสำคัญอย่างไร
ติดตามคุณอัญชรีสิริมั่วที่ร่วมติดตามปฏิบัติการครั้งนี้ครับ
เจ้าหน้าที่ผู้สังเกตการณ์บนเรือสองคนกำลังออกเรือเพื่อปฏิบัติหน้าที่ตรวจเรือประมงนอกน่านน้ำ
เรือประมงขนถ่ายสัตว์น้ำลำนี้นะคะขนาด สองพันเจ็ดร้อย ตันก๊อสค่ะ

จะใช้เวลาในการปฏิบัติการนานกว่าปกติค่ะ
โดยใช้เวลาทั้งหมดประมาณ เก้าสิบ วันค่ะ
ผู้สังเกตการณ์ทั้งสองคนนี้ผ่านการฝึกอบรมนานกว่า สามสิบสาม วัน

ทำให้มีความรู้ทักษะในการตรวจสอบตั้งแต่อุปกรณ์ความปลอดภัย
อุปกรณ์ที่ใช้ในการจับป่าไปจนถึงชนิดของป่า
สอดคล้องกับที่ขออนุญาตไว้หรือไม่

จะเก็บข้อมูลเพื่อรายงานให้ทราบตามขั้นตอน
แต่จะไม่ขัดขวางการทำประมงของเรือลำนั้น

ผู้สังเกตการณ์ตรงนี้มีหน้าที่ในการแค่เฝ้าสังเกตการณ์นะครับ
แล้วก็มีการหน้าที่จดบันทึกข้อมูลนะครับ
แล้วก็เรานำข้อมูลตรงนี้ เก็บเพื่อมาเขียนเป็นรายงานต่อไป
เมื่อถึงเราทำการ สังเกตการขนถ่ายสัตว์น้ำนะครับ
ที่มีอยู่จากนั้นนะฮะเราสองคนก็จะโดดลงเรือประมงนะครับ
เพื่อไปทำการวิจัยนะครับ
ทีนี้การวิจัยเนี่ยนะครับที่หลายๆคนสงสัยว่าทำไมถึงเป็น สิบห้า วันนะครับ
คือทางกรมประมงได้กำหนดมานะครับว่า หนึ่ง ปีเนี่ยจะมีการลงแรงประมง
ประมาณ สามร้อย วันนะครับ
เมื่อคำนวณออกมาแล้วถ้าเป็นทั้งปีก็คือ สิบห้า วัน
ปฏิบัติการสังเกตการเรือประมงเป็นไปตามกฎหมายที่กำหนดไว้ว่า
เรือประมงที่ทำการประมงนอกหน้าน้ำ
จะต้องมีผู้สังเกตการขึ้นไปตรวจสอบการจับปลาบนเรือประมงนาน สิบห้า วันต่อปี
ทั้งหมดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญนะครับ
ของการทำประมงในประเทศไทยนะครับ
ที่จะทำให้เกิดการ ตรวจสอบย้อนกลับ
ทำการประมงที่ มีการบันทึกข้อมูลเป็นมาตรฐานสากล
แล้วก็จะทำให้เกิดการทำประมงที่ยั่งยืน
ของประเทศไทยแล้วก็ของโลกเราต่อไปครับ
ปฏิบัติการครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรก
และเป็นหนึ่งแนวทางที่รัฐบาลได้ดำเนินการ
เพื่อยกระดับมาตรฐานการทำการประมงนอกน่านน้ำของไทย
ให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน